ก่อนอื่นเลยผมพาไปที่จังหวัดพะเยา พาไปที่พะเยานี่ชาวบ้านเขาไปกันเยอะมากเลย

มีช่างภาพของเราไปเขาบอกกันตรงเขาไปเขาไปเที่ยวแล้วเขาติดอกติดใจ
แต่กลับมาที่เรื่องราวของชาวบ้านที่จังหวัดพยาว
ผมจะพาไปดูนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นกับแม่งสี่หูห้าตา
เอาพากันไปฮะที่วัดป่าศักดิ์ บ้านหนองหวีหมู่แปดตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
บอกเลยนะตอนนี้คึกคักมากเลย
แล้วชาวบ้านเนี่ยนะฮะเขานำดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้มากราบไหว้
และแก้บนด้วยกับรูปปั้นอนุสวรีของเจ้าแม่จันเทวี
วีรกษัตริย์ที่เคยสร้างเมืองพยาวนะครับ
และรูปปั้นแมงสี่หูห้าตาที่ตั้งประดิษฐานอยู่ในวัดป่าศักดิ์คำครับซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเมื่อมาขอพรและขอโชคลาภที่นี่แล้วจะสำฤทธิ์ผล
ก็นำของมาเส้นไหว้ถวายแบบนี้ก็แก้บนนั่นแหละครับ
แก้บนแล้วทำไงต่อกลับบ้านเลยไหมอืมไม่ได้ไหนก็มากันแล้ว
นี่ครับชาวบ้านเขาจุดไฟเผาถ่านไม้จนเป็นสีแดง
เพื่อเส้นไหว้ขอโชคลาภกับแมงสี่หูห้าตาหรือว่าองค์สี่หูห้าตา
พร้อมกันจ้องเลยนะจ้องตาเขม็งเลย จ้องไปที่ตัว เท่านั้นไม่พอ
จ้องไปที่อุจจาระทองคำของแมงสี่หูห้าตาด้วย
เอาสิ ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับ
ไปถามเจ้าอาวาสวัดป่าศักดิ์คำก็คือ พระครูภัยศาลพนารักษ์ท่านก็เล่าว่า
สำหรับแมงสี่หูห้าตานะเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
เขาเชื่อกันว่านี่คือพระอินทร์ที่แปลงกายลงมาจากสวรรค์เพื่อมาช่วยเหลือคนยากไร้ครับ
ซึ่งเมื่อใครบูชาด้วยถ่านไฟแดง
พรที่ขอจะสมหวังเพราะตามตำนานเป็นแบบนี้
มีความเชื่อว่าแมงสี่หูห้าตาชอบกินถ่านไฟ
แล้วถ่ายออกมาเป็น ทอง เป็นทอง เออ โอ้โฮ

เพราะใครที่เป็นแฟนตลอดข่าวเราอ่านข่าวนี้หลายต่อหลายครั้ง

ก็ทำให้คนที่นี่ครับเขาก็จะไปจุดไฟถวายด้วยถ่านไฟแดงเลยนะ
เพื่อให้สมดังคำปรารถนา
ส่วนนี้คือมูลของมันจะออกมาเป็นทอง

ผมบอกแบบนี้แล้วกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็เป็นความเชื่อท้องถิ่นนะใครที่
มีความเชื่อแล้วเข้าไปด้วยศรัทธาก็อย่าไปว่ากัน
แต่ยังไงซะดูข่าวดูเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณ